ต่ออีกหนึ่งเรื่องเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมนะฮะ
มีคุณตาคนหนึ่งพาหลานสี่ขวบ
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน
แน่นอนครับย้อนสอนรถกระบาดที่เขาขับมาพุ่งชนกระเด็นอย่างแรง

ให้คุณผู้ชมดูภาพกันก่อน
นี่พยายามที่จะย้อนสอนไปพยายามที่จะ
แล้วเนี่ยครับ จังหวะ เดียวกัน โอ้ มาเร็วด้วย อะค่ะ
กระเด็นสิครับรถนี่โอ้โหหมุนคว้าง
และทั้งสองคนก็นอนอยู่แบบนั้นเลย
เป็นภาพของกล้องวงจรปิดของเทศบาลตะบลนาวง
ติดอยู่ที่จุดกลับรถหน้าวัดนาวง

ก็เนี่ยฮะคุณตาคนนึงชื่อว่าในวรเอี่ยมละม่อมอายุ หกสิบหก ปี
ขี่รถจักรยานยนต์พาเด็กชายจารุวัฒน
คงสอนหลานชายอายุสี่ขวบซ้อนท้ายไป

แต่ว่าเป็นการย้อนสอนตัดไปเลย

ก็ขี่ข้ามไปแต่ไม่ได้หันขวาไง

เป็นกระบะขับทางตรงมาแล้วเขาก็เบรกไม่ทัน
ชนกับรถจักรยานยนต์ของนายวรกระเด็นล้มลงกลางถนน
รถเนี่ยกระเด็นไปไกลสิบห้าเมตรพลเมืองดีก็แจ้งกู้ภัย
เข้าไปช่วยนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
วอนผู้เป็นตาอาการก็สาหัสนะฮะกระโหลกร้าว
ส่วนหลานเด็กชายจรุวัฒน์อาการปลอดภัย
หลังเกิดเหตุคนขับกระบะไม่ได้หนีไปไหนนะฮะลงไปช่วยดูเต็มที่เลย
ชาวบ้านก็บอกว่าจุดนี้มักจะมีคนย้อนสอนแบบนี้เป็นประจำ
แล้วก็มักจะมีการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้บ่อยครั้งทีเดียวนะครับ